สวัสดีครับทุกคน

ออกไป

สวัสดีครับทุกคน

คนมือเปล่า
ชาชนมือเปล่า

ชาชนมือเปล่าครับ

กินข้าวเลยลูกไป ไปไป